ดูที่ร้อยเอ็ดนะคะมีงานบุญบั้งไฟเลือดเรื่องนี้เริ่มต้นด้วยงานแสงสีเสียงความสนุกสนานแต่สุดท้ายจบลงที่การแทงกันจนแบบเลือดนองในงานบุญบั้งไฟเลยนะคะครับ
ในพื้นที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะในช่วงกลางดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่ากำลังมีการจัดคอนเสิร์ตอยู่ดีๆค่ะในงานบุญบั้งไฟประจำปีของอำเภอนี่แหละ
ปรากฏว่าวัยรุ่นเกิดตะลุมบอลกันยกพวกไล่ลุมทำร้ายกันแบบนี้แหละค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นปอดฉีกมีเลือดออกในช่องท้องด้วยนะคะ
โดนอาวุธของมีคมโดนมีดแทงจนแบบสาหัสแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุก็เลยมีการสอบถามวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนคนเจ็บด้วยกัน
นี่คือนาทีที่เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะวัยรุ่นมาเที่ยวบุญบ้างไฟสุดท้ายโดนแทง
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนคนเจ็บค่ะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุนะตัวเขาเอง
แล้วก็เพื่อนเพื่อนด้วยกันอายุสักประมาณสิบเก้าปีนี่แหละสักสิบคนได้
ชวนกันไปดูงานคอนเสิร์ตที่โรงเรียนซึ่งเป็นงานบุญบ้างไฟ
แล้วก็ตกกลางดึกดูคอนเสิร์ตอยู่ดีค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นจากหมู่บ้านใกล้เคียงเข้ามาร่วมงานนี่แหละ
อยู่ในคอนเสิร์ตด้วยกันเดินเข้ามาชกต่อยคนเจ็บ
จากนั้นจังหวะนั้นค่ะกาดที่เหมือนกับอยู่ในงานเขาเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยเข้ามากันพื้นที่ดูแลความปลอดภัยพยายามที่จะแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แต่คนก่อเหตุเนี่ยมีการชวนเพื่อนมาอีกสองคนก่อนจะแบบโอ้โหรุมทำร้ายด้วยกัน
ล็อกแขนคนเจ็บเอาไว้ใช้มีดจ้วงแทงสามครั้งจนทะลุปอดนะคะ
และเขาทั้งหมดเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยก็หลบหนีไป ส่วนต้นสายปลายเหตุค่ะ
ทราบมาว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนกับคำเหม็นกันในงานหรือเปล่า
เพราะว่าเอาจริงตัวคนเจ็บแล้วก็น้องของคนเจ็บเองเขาก็บอกว่าไม่รู้จักกับฝ่ายนั้นมาก่อนนะ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนตอนดูคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ไปเต้นยั่วยวนหรือว่าก่อกวนใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมาทำร้ายแบบนี้ส่วนแม่คนเจ็บเองก็พยายามที่จะอยากให้เร่งรัดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ที่ก่อเหตุอุกอาจเหลือเกินแม่บอกว่าเป็นวัยรุ่นทั้งหมดด้วยอยากให้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหน่อยค่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้อะหัวรุนแรง อ่าต้องทำกันถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอ เพราะว่าอีกแค่นิดเดียวก็ถึงขั้วหัวใจเลยนะ ตอนนี้น้องแค่ปอดแตก ฟื้นหรือยังตอนนี้ ฟื้นค่ะฟื้นแล้ว ใช่ค่ะปอดแตกแล้ว แต่ก็ปอดแตกอยู่
เลือดออกอ่าทางปอดค่ะ เลือดออกทางปอดอยู่ตอนนี้อยากฝากอะไรไปยังกลุ่มผู้ก่อเหตุไหมแม่
ก็อยากให้มารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำ อยากให้มาขอโทษน้อง อยากรู้ว่าทำที่ทำไปทำเพราะอะไร
เนี่ยค่ะหลังจากนี้เจ้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ